แจ๊คแฟนฉันป่วยอยู่ร้องกรี๊ดเลย
เอาตายแล้วคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะคุณซีซีวัตรปล่อยซิงเกิ้ลแรกในชีวิต
ชื่อเพลงว่าพูดซ้ำไม่ใช่พูดอีกทีพูดอีกทีนะคะพูดซ้ำค่ะ

ไม่ใช่แต่เพลงนี้เพราะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็โพสต์แคปชั่นผ่านไอจีส่วนตัวแบบนี้นะคะ
พูดเลยบอกว่าผมอยู่ในวงการมานานทำมาหลายอย่างมีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่เคยทำจริง
นั่นก็คือการมีเพลงเป็นของตัวเองค่ะดิฉันนี่แหละค่ะส่งตรงเลยทักคุณซีไป
ซีเดี๋ยวโปรโมทให้ ขอคลิปหน่อย แบบฝากให้แฟนๆบันเทิงไทยรัฐหน่อย นางใจดีนางส่งมาให้เราเลยนะ อะต้องเชียร์หน่อยละค่ะเอาไปฟังเสียงคุณซีศิวัฒน์กันหน่อยค่ะ เออเออ ค่ะ โอ้น่ารัก
นะครับยังไงก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะ
บอกว่า พอฟังแล้วรู้สึกรู้สึกดีมาก
นะครับก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณจริงก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยยังไง
ก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ กับเพลงพูดซ้ำซิงเกิลแรกในชีวิตของผมครับ ขอบคุณครับ
เหมือนกันนะออกรายการอย่างล่าสุดเขาก็ร้องเพลงเพราะมากยอดวิวตอนนี้สูงอยู่เหมือนกันใช่ไหม
โอ้โห บอกเลยกำลังไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ปล่อยมาแค่วันเดียวนะคุณผู้ชมค่ะ ต้องรอดูนะคะว่านางเอก เอ็ม วี จะใช่คุณเอมมี่หรือเปล่าภรรยาเขาหรือเปล่า
นะคะ แต่ว่าเห็นว่าล่าสุดเนี่ยคุณเอมี่เขาซ้อมร้องแล้วนะคะ นี่เอาใจสามีแล้วนะคะนี่ พูดซ้ำพูดซ้ำว่าซีรักเอมี่หรือเปล่านะ
ซ้ำนี่ไม่ได้มาแรงบันดาลใจจากเมียบ่นไหมบ่นซ้ำ

อาจจะแบบว่าบอกรักซ้ำ

แหมคนรักเมียมันก็น่ารักแบบนี้นะคะพูดถึง